เรื่องที่เกิดขึ้นที่แหลมชะบังชนบุรีหน่อยนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งเนี่ยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเอามาโพสต์เอาไว้
แล้วมีอีกหลายคันเข้ามารุมล้อม นี่ดูดูนี่เสื้อส้มนี่ อืม

เปิดก่อนใครเลยมาทีหลังเปิดก่อน
ถูกต้องที่เหลือนี่เพื่อนนี่เห็นไหมฮะ
บางคนวิ่งข้ามเกาะกลางมาเลยถือมีดมาด้วย
โอ้โหนี่สองคนนี่น่วมเลยนะฮะ ดูสิ
ที่เหลือนี่มาเนี่ยโอ้โหเป็นสิบครับท่านผู้ชมครับ

โอ้โหนี่ก่อนที่จะพากันแยกย้ายหลบหนีกันไป
หลังจากใส่เขาเต็มที่แล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมานะฮะ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปได้กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
ของร้านอาหารแถวนั้นนั่นแหละ
ตรงนี้ร้านอาหารเยอะมีอยู่หลายร้าน
แต่จังหวะเนี่ยมาตรงหน้าร้านของร้านร้านหนึ่งพอดี
เขาเลยมาโพสต์ไว้บอกไม่เกี่ยวกับร้านเขานะ
คือพวกนี้ไปกินจากร้านอื่นอืมอ่า
แล้วมามีเรื่องกันหน้าร้านเขาเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันว่าร้านเขาเปิดเกินเวลา

แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเที่ยงคืนกว่า
ท่านผู้ชมครับคุณเนติชาวเนี่ยนี่
อันนี้เป็นมุมที่จะเห็นด้านหน้าที่ว่าขี่ถูกขี่ประกบคู่มา
แล้วคนอื่นอื่นก็ไล่ตามมา คุณเนติชาวได้ไปคุยกับ
ร้านอาหารที่เขามีกล้องวงจรปิดนะฮะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยร้านเขาปิดไปแล้ว
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาทำร้ายกันเนี่ยมาจากร้านอื่น
ตัวคุณเอเนี่ยนอนอยู่ในห้องที่ร้านได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
ก็เดินออกมาดูก็ยังกลัวอยู่ตอนนั้นกลัวว่า
วัยรุ่นพวกนี้เนี่ยจะวิ่งเข้ามาด้านในร้านเขาเดี๋ยวข้าวของจะเสียหาย
คาดว่าคงจะไปมีปัญหากันมาจากที่อื่นแล้วมาจอดรถ
เอาเรื่องทะเลาะกันหน้าร้านเขาพอดี จะเห็นว่าในกล้องวงจรปิดมีคนนึงเนี่ย
วิ่งถือมีดข้ามมาจากถนนอีกฝั่งหนึ่งด้วยเพื่อมาทำร้ายคู่อริ
ส่วนพ่อค้าร้านอาหารใกล้จุดเกิดเหตุนะครับบอกว่าแถวนี้ทะเลาะกันบ่อยครับ
ทำร้ายร่างกายกันบ่อยมาก คือทางพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
ก็พยายามทำทุกอย่างแล้วนะในการปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐอย่างเคร่งครัด
เราเคยได้รับผลกระทบจากกลุ่มวัยรุ่นแบบนี้ไหมพี่
เหตุการณ์คล้ายกันอะไรอย่างนี้
คนก็ไม่ไม่ให้ ถ้าว่าอายุ ต่ำกว่าก็
เราก็ต้องดูก็ดูว่าอายุต่ำกว่าเราก็ไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
ตรงนี้ท้องที่สพแหลมชะบังนะฮะ

ชาวบ้านก็เลยบอกว่า ไม่รู้ยังไง
เดี๋ยวมันก็มาไล่ตีกันอีก ครับ อืมนั่นน่ะสิ